อีกหนึ่งเรื่องมาดูหัวอกพ่อแม่ผู้ปกครองกันหน่
ใกล้เปิดเทอมทีไรก็ต้องหาเงินกันมือระวิงทีเดียว
คนที่ไม่มีก็ต้องเอาข้าวของไปขาย
อย่างเกษตรกรเขาก็ต้องเอาหัวรถไถนี่แหละไปขาย

แต่ว่าโรงรับจำนำที่มันไม่พอ คือมันเยอะใช่ไหมคะ?
มันเยอะแล้วมันก็ล้นออกไปสุดท้ายก็ต้องแจกเอาเขาเรียกว่าบัตรคิว
เหมือนเป็นตัวแบบนั้นใช่ไหม เป็นตัวไปเพราะว่าไม่ต้องเอามาแล้วมันเต็มแล้วอย่างนี้นะฮะ
ตอนนี้มันเต็มพื้นที่แล้วห้องเก็บของโรงจำนำเนี่ยมันไม่มีที่เก็บแล้ว
นายสอนชัยอธิปติเวศนายกเทศมนตรีชุมแสงบอกว่า
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนจนถึงปัจจุบันเนี่ย
มีเกษตรกรเอาหัวรถไถเอาเครื่องมือการเกษตรไปจำนำกันเยอะทีเดียว
โดยเฉพาะหัวรถไถตอนนี้มีมากกว่าสามร้อยหัวแล้ว
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ทำการเกษตรเนอะเอาไปจำนำไว้ก่อนนะฮะ
ล่าสุดมีเกษตรกรนำหัวรถไถไปจำนำอีกอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ยังไม่สามารถรับเพิ่มเติมได้
เนื่องจากไม่มีพื้นที่จัดเก็บแล้วแต่ก็แก้ปัญหาแทน

หากมีคนมาถ่ายมาถอนจะมีพื้นที่ว่างก็จะเรียกโทรศัพท์
เรียกเขาเข้ามาเอามาจำนำได้ที่ว่างแล้ว

ในส่วนของราคารับจำนำหัวรถไถอยู่ที่ขนาดกับรุ่นต่าง
ส่วนราคารับจำนำจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่น บาทต่อหนึ่งหัว
ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ห้าพัน บาท อยู่ที่สักประมาณ ศูนย์จุดสองห้า บาท
ราคารับจำนำตั้งแต่ ห้าพันหนึ่งร้อย ขึ้นไป
จนถึงเรื่อยสักประมาณเป็นหมื่นก็รับเหมือนกันนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับนางภูวนาศสวนสวัสดิ์
ผู้จัดการสถานธนานุบาลจังหวัดพิสุนุโลก
ก็บอกว่าลูกค้าที่ไปใช้บริการส่วนใหญ่เป็นชาวไร่ชาวนาแล้วครับ
ขาดสภาพคล่องไม่มีเงินก็มีการเตรียมงบประมาณเอาไว้
สำหรับธนาคารที่สถานธนุบาลอยู่ที่ สอง แห่งรวม สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
จากนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน
ต้องการใช้เงินวงเงินไม่เกินห้าพันบาทก็ปล่อยให้ด้วย
อัตราดอกเบี้ยถูกพิเศษยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้น
แล้วก็วงเงินเกิน ห้าพัน บาทขึ้นไปคิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่ง บาท
จนไปถึงเดือนสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
เช่นเดียวกันกับสถานธนานุบาลของเทศบาลนครสุมราชธานี
เตรียมวงเงินหมุนเวียนเอาไว้ห้าสิบล้านบาท
เพื่อรองรับกับความต้องการของประชาชนในช่วงนี้
รวมทั้งลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท
จะคิด ยี่สิบห้า สตางค์เหมือนกันไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ